การแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซีย
เกมแรกของทีมไทยนั้นเจอกับติมอลเลสเต้แล้วก็ไม่ใช่งานยากเกินไปนะครับ

แม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ไม่ใช่แกนหลักในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา
แต่ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ทีมชาติไทย
แต่ด้วยความห่างชั้นกับตีมอร์ด้วยแหละครับ ก็เป็นเกมที่เรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดีในการเล่นเกมแรก
โดยการแข่งขันนัดนี้นะครับปูปิสนั้นก็ ใช้ผู้เล่นชุดหลักจาก Thailand ไฟว์ นี่แหละครับ
ของผู้เล่นถึงสี่คนเริ่มจากสลาวุธพลาพึกษ์ต่อด้วยบูมัดอุสมานมูซาพรมงคลศรีทรัพย์แสงและก็กัปตันทีมเจษฎาชูเดช
ส่วนอีกสองประตูเป็นผลงานของสุธิพรกัดเจริญแล้วก็อภิวัตรแจ่มเจริญครับ
หลังจบเกมปูปิสกุลซือทีมชาติไทยยอมรับนะครับว่าครึ่งแรกนั้นผู้เล่นไทยยังประสานงานกันได้ไม่ดี
ทำให้ครึ่งหลังต้องเร่งจังหวะของเกมมากขึ้นก็ถือว่าพอใจกับฟอร์มโดยรวมแต่ว่าจะไม่ประมาทคู่แข่งนะครับที่มีเวียดนามอยู่ในสายเดียวกัน
รวมถึงกลุ่มเอที่มีอินโดนีเซียเจ้าภาพด้วยส่วนผลอีกคู่ในสายเดียวกันครับ
เวียดนามเอาชนะบรูไนไป เก้าศูนย์ จบนัดแรกครับทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมนำของกลุ่ม บี
เนื่องจากลูกได้เสียนั้นดีกว่าเวียดนาม
ในช่วงเย็นวันนี้เวลาสี่โมงครึ่ง